ที่ออกมาเปิดเผยความรู้สึกค่ะที่ได้บวชถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ
พร้อมออกมาแง้มข่าวดีด้วยลูกสาวเขาคุณเมทัลนะคะกับคุณโดมค่ะ
เป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงที่น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชสำหรับหลังชัดชัยสุขขาวดีค่ะ
เพื่อถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าเป็นระยะเวลาเกือบหนึ่งเดือนเลยค่ะ
พร้อมตั้งมั่นที่จะสืบสารพระราชปณิธานการทำความดีเพื่อสังคมต่อไปค่ะ
พี่หลังทำมาตั้งแต่ พระองค์ท่านยังมีพระชนชีพอยู่มานานกว่า สิบปีแล้ว
ด้วยโครงการเล็กที่ชื่อว่า We Love the King We Love Thailand
ก็เป็นโครงการที่ใช้ศิลปะนำจิตใจแล้วก็เด็กก็จะมีคุณธรรม
แล้วก็จะมีวิญญาณจิตที่แท้จริงที่จะทำให้กับส่วนรวม
หลังจากศึกมาแล้วเราก็มีจิตใจตรงนั้นที่จะ นำ เรื่องราวที่พระองค์ได้ทำกระทำไว้
ทุกๆเรื่องเดินต่อให้เหมือนตอนที่ท่านยังมีพระชนชีพอยู่ครับ
นอกจากนี้ค่ะร็อกเกอร์รุ่นใหญ่ยังยอมเปิดปากถึงเรื่องลูกสาวคนสวยเมทันค่ะ
ว่าทั้งสองมีเข้ามาพูดคุยถึงเรื่องชีวิตคู่ในอนาคตบ้างแล้ว
เพียงแต่ยังระบุไม่ได้นะคะว่าจะมีข่าวดีเมื่อไหร่

ก็ให้อิสระทางความคิดแล้วก็การตัดสินใจกับลูกสาวเต็มที่ค่ะ
น้องบอกว่าอาจจะขอทำงานอีกสักระยะหนึ่งก่อน
ซึ่งทางพี่โดมก็ได้คุย โดยเบื้องต้น
แต่ว่าก็ทางผมก็รับทราบทุกเรื่องนะครับ

แต่เรื่องการจะแต่งกันหรือว่าจะอย่างไร
ก็เขาโตกันแล้วทั้งสองคน
ผม เรียกว่า ให้อิสระทางความคิด
พี่โดมเขาก็น่ารักโดยตลอดครับ
ไม่เคยมีทำเรื่องเสียหาย
ก็ต้องคอยติดตามจากเขาสองคนนะครับ
เพราะว่าอย่างที่เรียนให้ทราบคือเขาอยากทำงานก่อน
ขอแซวหน่อยคุณพ่อยังเรียกพี่โดมเลยอะ